คุณเช้ามาอาทิตย์นี้ทั้งวันอาทิตย์เลยเหรอ

ทำไมฮะ ชอบชุดไปวิ่งมา
ก็เป็นงานกินเจด้วยช่วงนี้ครับผม

เป็นม้าทรง ได้ ดีใจที่มานะคะ ฉันไม่เห็นเลยอะ ครับ ม้าทรงปีนี้แต่ละคนนี่โอ้โห คุณดูหุ่นหรือคุณดูกันแทงฮะ แพงแบบอุปกรณ์ทำไม
หนักขึ้นหนักขึ้นมันเริ่มเป็นจักรยานมันเริ่มเป็น มอเตอร์ไซค์ พี่ มอเตอร์ไซค์ เริ่มแบบ ว่าแองจี้เธอเห็นไหมแองจี้ตอนเรื่องม้าทรงม้าทรงเริ่มแบบ เขา ก็แขวนไปข้างหนึ่งแล้วก็ ใครใหญ่ อีก จักรยานมีแรงนานแล้ว มอเตอร์ไซค์ บ้าบอ มอไซค์ ทำ มอไซค์แล้วทำ ไงมด มอเตอร์ไซค์ แขวนเข้าไปที่ ปากเหรอนี่คือตรงนี้ใครใหญ่ ใครใหญ่ใครสามารถ control หรือว่าใครสามารถอะไรที่มันใหญ่ๆ ได้คือ the best จะเป็นแชมป์ เออ ปีหน้ารถพ่วง
ชาวพี่ส่งประกวด รถพ่วง โหไม่ไหว แก้มน่าจะไปก่อนนะฝั่งนึง แต่ละจังหวัดเขาบอกว่าภูเก็ตปีที่ภูเก็ต soft ไปเลย ภูเก็ต soft อ๋อฮะ เออ มันมีวิทยาศาสตร์อธิบายไหมว่าทำไมเขาไม่เจ็บ เออ ฉันไม่รู้ว่า แล้วแผลเป็นก็หาย ครับผม เด็กๆย่าเคยพาฉันไปดูฉันก็แบบว่าฉันถามอาย่าแล้วเขาไม่เจ็บหรอกเขาบอกว่าเขาติด
หูติดหูปุ๊บแล้วก็เช้ามาก็ หาย ถาม คนภูเก็ตหน่อยถาม เขาเป็นม้าทรงไงเขาก็รู้สึกว่าตอนที่เขาโดนแทงอันเนี้ยมัน
ไม่ใช่ตัวเขาหมายถึงว่ามันเหมือนกับมีเทพมาประทับอยู่ที่ร่าง
อีสานเริ่มมาแรงนะ อีสานโครงโคราชอะไรก็เริ่มมาอะไรเริ่มมาแรงกันพอ
นครราชสีมา โคราช
แต่ม้าทรงใครที่เป็นม้าทรงเนี่ยจะมีรักยิ้มเยอะ

ก็ไม่มีนะเขาก็ไปทำข่าวกันอะ

วันแรกมีแดงหน่อยแล้วก็อีกปี ถอด มาก็หายเออ แปลกว่ะ

ไม่ว่าถ้าเกิดตามหลักวิทยาศาสตร์คือเนื่องจากไม่ได้

มีเธอ ตอนนั้นเคยติดเอดส์ครั้งหนึ่งไงเธอ มันก็มี ก็เขาถึงบอกตอนนี้เขาถึงทำความ โอ้จบเลย ไม่เอาสิ ไปติดจากอะไรอะ
สะอาดกันยุ่ง ไง พวกเข็มพวกอะไรที่เจาะต่อกัน โอเค งั้นจบจบเรื่องม้าทรงแล้วกัน เจาะอ๋อ มาดูข่าวเรื่องรถทัวร์
รถทัวร์บริษัททัวร์ที่ปล่อยผู้โดยสารลงกลางทางที่ระยองนะฮะ

แพร่ภาพเนี่ยเป็นคุณยายคุณลูกแล้วก็หลานเนี่ยนะฮะ
คนผู้หญิงหมดเลยโดนทิ้งอยู่อย่างนี้

เอาของมากองไว้ด้วยอยู่ริมถนนเลยนะฮะ
ตอนแรกขับว่ากลางป่าแต่คือริมถนนแล้วก็หน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
ซึ่งมีรถเอ้ยไม่ใช่ซึ่งมีไฟบ้างนะฮะ
พอเห็นเขาก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะความคืบหน้าก็บอกที่บิ๊กเรียน
ก็บอกว่าทางบริษัททัวร์ได้ลงข้อความในเว็บไซต์ผ่านระบุว่า
ภายหลังการทำการตรวจสอบแล้วเพราะว่าคนขับได้ปล่อยผู้โดยสารลงกลางทาง
ก่อนจะเข้าสถานีขนส่งจังหวัดระยองจริง
แต่ปรากฏว่าข้อความดังกล่าวลงไว้แป๊บนึงก็ถูกลบไป

อย่างไรก็ตามมีชื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงนะคะ
ที่ฉันอ่านชื่อไม่ออกนะฮะเลซาร่าอะไรเนี่ยนะฮะ
ก็ขออภัยด้วยค่ะได้ลงข้อความระบุว่า
ทางขนส่งระยองแจ้งข้อมูลเบื้องต้นว่าบริษัททัวร์เนี่ย
มีรายละเอียดว่ามีการเดินทางในวันเกิดเหตุอย่างไร
แล้วก็เรียกให้ทางบริษัทมาพาคนขับมาเข้ารายงานตัวในวันนี้
โดยเตรียมการพิจารณาดำเนินโทษตามความผิดขั้นสูงสุดนะคะ
ส่วนคุณยายและคุณหลานก็เขาก็ไปสืบข่าวเล่าสิบมาแล้ว
ก็คือปลอดภัยแล้วก็กลับไปถึงที่หมายแล้ว

ก็มีนี่ค่ะล่าสุดของล่าสุดวันนี้นะคะ

โดยนายนรงแสงอรุณผู้จัดการทั่วไปก็กล่าวว่ากรณีนี้บริษัท
บริษัทได้ทำการตรวจสอบแล้วก็สอบสวนข้อเท็จจริง
กับคนขับรถดังกล่าวแล้วก็พนักงานประจำรถด้วยนะฮะ
เขาก็บอกว่ารถคันนี้มีหมายเลขด้วยนะฮะ

ปรากฏว่าคนขับรถเนี่ยขับเลยไปนิดหน่อย

ก็เลยไปยูเทิร์นช่วงนี้เองที่ผู้โดยสาร

ก็เกิดความกังวลก็รู้สึกว่าจะโดนหลอกหรือเปล่า
ก็โวยวายผู้โดยสารโวยวายว่าให้จอดให้จอด

ขับเลยป้ายขอให้คนขับจอดรถ

กำลังจะเข้าท่าแล้วนะแต่ตอนนี้ต้องยูเทิร์น

ก็เลยตกลงกันว่ามาที่หน้าบริษัทแห่งหนึ่ง

แล้วก็เป็นการพูดคุยว่าจะลงไปที่นี่แน่ใช่ไหม
แล้วก็มีการติดต่อกับญาติทั้งสามว่าจะลงตรงนี้นะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ในรถเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า
คนในพื้นที่ก็ติดต่อเลยแล้วก็บอกเดี๋ยวจะเดินทางมารับตรงจุดนี้
ก็ประหลาดมากคนขับก็ให้ลงแล้วก็เอาของลงมากองให้
นี่ผู้โดยสารก็ยืนยันกับคนขับว่าจะลงจุดนี้
คนขับก็จึงต้องตัดสินใจจอดให้ลงอันนี้ เออแล้ว ก็หยิบเอากระเป๋าอ๋อคือเขาขอลงเอง
ขอให้ผู้โดยสารก่อนที่ขับมาเข้าท่าเข้าท่ารถตามปกติ
เขาขับเลยไปสงสัยจะเป็นคนใหม่มันไม่น่าจะเลยเนอะ โอเค
จนกระทั่งมีการโพสต์ข้อความดังกล่าวเขาก็ตกใจเหมือนกันว่า

นายนรงค์นะครับผู้จัดการก็บอกว่าได้ให้บริการผู้
ทุกคนอย่างเต็มความสามารถอย่างดีที่สุดนะฮะ
เขาก็จะดำเนินการตามข้อบังคับของกรมการขนส่งทางบกของบริษัท
แล้วก็ดำเนินการตั้งแต่หักเงินเดือน

ขนส่งก็บอกว่าต้องเรียกมาสอบอีกทีนึง
ตอนนี้บริษัทก็ต้องบอกว่าขอโทษนะคะ
สุมาเตอร์กับผู้โดยสารที่ทำสิ่งที่ไม่ประทับใจกับผู้โดยสาร
ซึ่งทางบริษัทของผู้บริหารของบริษัท
กำชับและเน้นย้ำในเรื่องการให้บริการ
ต้องให้บริการด้วยใจเสมือนผู้โดยสารทุกคนเป็นครอบครัว
และเกิดความประทับใจมากที่สุดตลอดเส้นทางการเดินรถ

เป็นครูที่แพ้ฝรั่ง

ครับผม ครับผม
เจ้า ช่วงหลังนี่รู้สึกเหมือนเป็นมอตโต้ของบริษัทนะคะคุณแอนจี้ค่ะ ฮะฮะ
ยังไงคุณไปรับมาเหรอคะรับงานมาเหรอคะ?
แบบคือเขาต้องออกมาทำให้ภาพพจน์ดีที่สุด

สรุปแล้วที่ไปปล่อยเขาเนี่ยสาเหตุคืออะไร

ไม่ให้ทางรถบอกว่าเขาขอให้ลงเพราะตัวเองขับเลย
คือขับเลยปุ๊บคนที่เหลือสามคนก็ระแวง
เพราะอาจจะพาไปไหนอาจจะดูข่าวเยอะกลัวตัวเองไม่ปลอดภัย
ก็เลยขอลงมันก็เลยเป็นเรื่อง

จริงก็เพราะว่าขอลงเขาก็ให้ลง

คนขับไล่ลงนะแต่ทางคนขับบอกว่าผู้โดยสารขอลงอันนี้

แล้วอะไรใครจะพิสูจน์ได้ว่าสรุปแล้ว
ไหมคะ คือเขา ไม่นั่งเครื่องค่ะ เพราะเมื่อก่อนผมว่า ต้องแบบค่อยๆขึ้นรถอย่างนี้เพราะว่าแบบ อ๋อคุณขึ้นอ๋อคุณไม่นั่งเครื่องเหรอฮะ อ๋ออ๋อ
น้องนางบ้านนาไงต้องมานั่งรถทัวร์ออกมาก่อน ซึ่งเขาก็จะ
ถ้าเกิดเราอยากลงนอกป้ายที่ไม่ใช่ไม่ใช่อาเขตหรือแบบเป็นจุดลับเนี่ยก็สามารถ
ลงได้แต่ต้องบอกก่อน ใช่ ใช่ แสดงว่าแต่นี่
ผู้โดยสารขอลงมาเอง ใช่เนื่องจากบางทีไงคุณแม่
คือสมมุติถ้าเกิดเราไปลงไปที่ป้ายที่อาเขต
หรือที่จุดที่เขาจอดรถเนี่ยมันจะไกลจากบ้านไง

วก รถ ยูเทิร์นกลับมาที่บ้าน อีกรอบ เออสาม ฉันลงสามแยกนี้แหละ ใช่

ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าคุณยายกับหลานเนี่ยเขาจะลง

ฟังจากทางคนขับรถเนี่ยก็ดูปลอดภัยดีแต่ฟังจากทางผู้โดยสารก็ดูน่ากลัว
อ่าฮะ นะฮะ ใช่ไหม ดูโหดอะ ผู้โดยสาร
แต่ภาพที่ดูนี่คือภาพที่มันสลดใจคือ
ถ้าโดนทิ้งแล้วมันก็ต้องผิดไปกับการที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมารับสิ
คนที่โพสต์เนี่ยคือคุณที่อายุมากสุดมีลูกสาวอีกคนนึงแล้วก็มีหลานอีกคนนึง
วันนี้เขาก็โพสต์ว่าเขาก็ถูกทิ้งนะแล้วก็เดินร้องไห้กัน
มาถึงจุดที่มีไฟอันนี้จากข่าวแรกเลยนะยังไม่มีการแถลงจากบริษัทนี้
พอบริษัทแถลงมาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนเรื่องราโชมอนนั่นเอง
ก็หาใครเป็นความจริง ก็ไม่รู้ใครเรื่องไหนของ ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราสอบ สองฝั่ง คนขับรถเขาจะมาไล่เราลงจากรถได้เลยเหรอ
ก็ฉันคิดว่าอยู่ดีๆเขาจะไล่ลงเพื่ออะไรถ้าเธอไม่ได้
เมาถ้าเธอไม่ได้เกิดเหตุแล้วยิ่งมีเด็กเล็กจะไล่ลงเพื่อ
ยากเรื่องนี้เราทั้งสามคนเดินทางไปขึ้นรถทัวร์
ต้องขึ้นจากที่ต้องขึ้นจากขอนแก่นนะ
หรือเด็กร้องไห้เสียงดังแล้วให้ลงอย่างนี้เหรอ ไม่เขาขอลง
เพราะว่าต่างจังหวัดมันไม่ใช่แบบในเมืองไงอย่างนี้ใช่ไหม

ใครผิดอย่างนี้จะไปโทษบริษัทผิดก็ไม่ได้

พูดจริงหรือเปล่าทั้งสอง ว่าฝั่งไหนพูดจริง
ใช่ไหมสรุปแล้วก็คือหาความจริง
เขาไม่ผิดแล้วไปลงโทษหักเงินเดือนไล่ออกพักงานมันก็ไม่ถูกเรื่องใช่ไหม

นะครับผมโหดู

ก็งานหลักคือหาที่คาดผมให้หนู

ไปไหนก็ไม่รู้ วันนี้หายไปไหนก็ไม่รู้นะ ไม่อยู่ ไปเดินสำเพ็งให้หนู คุณรุ้หยุดวันนี้
เหนื่อยเหนื่อยจากการทำหัวให้แอนจี้
นี่น่าจะเห็นนานหน่อยนึกว่าร้านขายลูกชุบไหมเนี่ย
ครับผมลูกชุบเป็ดเนาะ สบาย
เราไปที่จังหวัดสงขลากันบ้างไหมฮะที่บริเวณมัศยิตควนหินเนี่ยฮะตำบลพวง

ครับผมก็เรียกได้ว่ามีผู้โพสต์เฟซบุ๊กนี่แหละ
ขณะที่ผู้หญิงซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้อง
กำลังถูกเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหญิง
อศหญิงคนหนึ่งตรวจคนร่างกายอย่างละเอียด
ทั้งที่อยู่ริมถนนซึ่งเป็นที่สาธารณะบริเวณมัศยิตควนหิน
ครับผม ตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาเนี่ย แล้วก็
ใน บริเวณ ที่เรียกตรวจก็มีเจ้าหน้าที่ผู้ชายยืนอยู่ไม่ไกล นี่เป็นลูกพี่ลูกน้อง หมดเลยโอเค
โดยอาสาหญิงนายนี้รูปคลำใกล้ของสงวน ของ
ปลดกระดุมกางเกงค้นหาสิ่ง แต่เป็นผู้หญิงใช่ไหม ถูก
ตำรวจผู้หญิง ฮะซึ่งขณะที่ผู้โพสต์คลิปพูดในทำนองนั้น
ถ้ามีอะไรคงไม่ขับเข้าด่านจากนั้นอาสาสมัครหญิงเนี่ย
ก็เปลี่ยนไปตรวจแล้วก็รูปคำหน้าอกนะฮะแน่นอนเมื่อคลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
ผู้ที่ได้ชมคลิปเนี่ยก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงการตรวจค้นในลักษณะเช่นนี้ว่า
อาจจะสร้างความอับอายคือเอาง่ายแม้จะเป็นผู้หญิงผู้หญิง มันเหมือนสร้างความอับอายอะ
ทำไมจะต้องไปล้วงที่หน้าอก ทำไม ต้องไปล้วง ที่ของส โอเอง พวกนี้ไม่ ค่อยเข้าใ

แม้กระทั่งเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันถูกต้องไหมฮะ

ไอ้คนที่โดนทำเนี่ยมันอายไหม
แล้วก็จริงแล้วที่จริงแล้วคนที่ทำได้อย่างนี้ต้องเป็นตำรวจไหม

ถ้าไม่ใช่ข้าราชการจะมีสิทธิ์ทำเหรอ

คุณทิติธรแก้วโตเนี่ย

กฎหมายที่เกี่ยวข้องเรื่องการค้นบุคคล
หรือการค้นสิ่งของหรือค้นรถเนี่ย
ซึ่งอยู่ในการครอบครองของบุคคลสาธารณะ
นั้นตามประมวลกฎหมายวิถีพิจารณา
ความอาญามาตราที่เก้าสิบสามเนี่ย
ห้ามมิให้ทำการค้นบุคคลใดในที่สาธารณสถาน
เว้นแต่พนักงานฝ่ายปกครอง

มีสิ่งของไว้ในครอบครอง
เพื่อจะใช้ในการกระทำความผิด

มานะฮะโดยการกระทำความผิด
ซึ่งมีไว้เป็นความผิดเอาง่ายคือถ้าสมมุติมี
แค่สงสัย ต้องเป็นเจ้าหน้าที่เท่านั้นตำรวจต้องเป็นเจ้าหน้าที่
ด่านปุ๊บเนี่ยคนที่มาค้นตัวเราได้คือตำรวจเท่านั้น
ถูกกับเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองแหละอาสาสมัครไม่ได้ ไม่เกี่ยว
ทางเจ้าพนักงานจะอ้างว่ามีเหตุอันสมควรอย่างอื่นเนี่ยแล้วมาขอค้นเนี่ยเอาจริงๆนะอย่างเงี้ย

คุณสามารถปฏิเสธได้ ไม่ได้ อา อา
หรือจะอ้างตนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วมาขอค้น โดยไม่มีเหตุอันอันสมควรก็ไม่ได้ ครับ ครับ
คือนอกจากวันนี้คุณพกยา คุณพกปืน คุณพกอะไรที่เกิดมันสามารถไปทำลายอันตรายได้หรือ

อันนั้นคืออาสาสมัครไม่มีสิทธิ์ค้นนะฮะ
คนที่จะค้นคือจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเป็นตำรวจ อ่า
ท่านสามารถปฏิเสธไม่ให้ค้นได้
อีกทั้งการค้นในที่ระโหฐานอย่างนี้เขาเรียกว่าที่ระโหฐาน
โดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ยเจ้าพนักงานยังมีความผิดนะนะ
เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด
หากมีการทะเลาะวิวาสกันขึ้นมาท่านสามารถอ้างว่าป้องกันตัวได้
จากบุคคลย่อมมีสิทธิในการปกป้องสิทธิเสรีภาพ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็เวลาที่เราไม่มีสิ่งกฎหมายก็

ไม่มีอะไรอยู่แล้วแต่ว่ายกกล้องขึ้นมาถ่ายดูนิดนึงแล้วกัน
เป็นหลักฐานของเรา นิดหน่อยแต่สรุปไปที่เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงถูกไหมล่ะ

เพราะบางคนเขาซ่อนยาไว้ในนั้น ตรวจ ลึกขนาดนี้ต้องเป็นที่ที่แบบ

นะครับ ไปล้วงว่าเออแบบซุกไว้ในหรือเปล่าอะไร
กงในอย่างนี้ใช่ไหม แต่นี่มันแหมผู้ชายก็อยู่

ถ้าเกิดหุ่นรูปร่างดีเหมือนโอ้เหมือนนางแบบก็จะให้ดูแหละ
ศเขาสงสัยว่ามียา เป้าตุงอะไรอย่างนี้

ยาเด็ก

ไม่ใช้ไม่ได้บ้าไม่เกี่ยว

อย่าไปค้นมั่วซั่วนะคะเดี๋ยวเจอยาอย่างอื่น

มดดำนี่ถ้ามีเรื่องเนี่ยมดดำว่ามดดำสู้ผู้ชายได้ไหม

ชาวเน็ตแห่ดูสาวประเภทสองครับวางมวยหนุ่มฮะ
ออกหมัดรัวจนคู่กรณีหนุ่มเนี่ย
ต้องยกมือไหว้ ฟันหักเลยครับผม นะฮะตรงนี้ครับดูฮะคุณผู้ชมครับ ที่จังหวัดอะไร พัทยาป่ะ

อัดอัปคัต สามที ดูครับเรียบร้อย

จะไปพูดตื่นเต้นทำไมตัดภาพไปที่ช่างแต่งหน้าฉัน
ตีผู้ชายทีจะบล็อกผู้ชายทีผู้ชายสลบสามวันมาแล้วเนี่ย
นั่นอีช่างแต่งหน้าฉันน่ะดูสิ

นี่ครับ นี่คือโฉมหน้าสาวเพศสองนะครับที่มีเรื่องในคลิปนะครับ ช่างแต่งหน้า

ไปนั่งลวงผู้ชายอยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์มา
ผู้ชายถามเออกูนึกว่าตัวเองสวยมากว่าผู้ชายจะไปนอนด้วย
ถามผู้ชายกำลังไหนผมกำลังจะไปตามหนี้เก็บคนครับว่ะ
สิ่งแรกที่กระเทยได้ยินปุ๊บก็ต้องเอาโทรศัพท์ซ่อนไว้ใต้หมอนไง

สนุกเกินไงเอาหมอนขึ้นมา

สักครู่นี้นะครับผม กับชายคนหนึ่งที่กำลังออกหมัดกันอย่างรุนแรงแบบตัวต่อตัวท่ามกลางสายตาของเพื่อนฝูงที่กำลังยืนเชียร์นะครับแต่เมื่อดูแล้วพบว่าฝ่ายชายเป็นรองอย่าง ค่ะ
เห็นได้ชัด เพราะ โดนสาวเพศสองจับตัวผลักล้มลงกับพื้นถึงสามรอบเลยทีเดียว แต่ด้วยความเป็นผู้ชายครับจิตใจต้องเข้มแข็งเต็มร้อยเลยไม่ยอมแพ้สักทีถึงอย่างไรก็ตามหมัดของสาวเพศสองที่รุนแรงเกินต้านทานจริงๆครับทำ ก็ใช่ ไง
ของหนุ่มคู่กรณีหักฮะ เรียบร้อยครับเดินไปหาเพื่อนแล้วบอกว่าเฮ้ยดูให้หน่อยสีฟันเหลือกี่ซี่นะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าฟันหัก เพื่อนก็บอกว่าหักไปสองซี่ จบเรื่องทำให้สาวประเภทสองเนี่ยนะครับผมเจอก็เรียกว่าต่างคนต่างแยกย้ายกันไปแต่เรื่องนี้ตนไม่ใช่ฝ่ายผิดนะครับหักใช่ไหม เออ เออ
โดยคลิปนี้เนี่ยได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าคนเข้าไป
ดูประมาณ หกแสนแปดหมื่น ครั้งเลยทีเดียว หลังโพสต์ไปเพียง เจ็ด ชั่วโมงเท่านั้น
ลิปนี้ ก็น้องตุ้มเธอจำน้องตุ้มได้ไหมน้องตุ้มเปิดเป็นกระเทยหมดทั้งค่ายแล้วไง เป็นกระเทยหมดเลยแบบกระเทยแต่งหญิงหมดเลยเป็นนักมวยแต่กระเทยแต่งหญิงหมดเลย จริง ๆตีอุเตะตายผู้ชาย เตะต้นกล้วย แข้งหนักมากตุ้มอะ หนักเลยฮะ ไม่บางคนแบบว่าแถวสาวแถวพัทยานะยิ่งเก่ง
เพราะว่า ก็จำข่าวที่เราอ่านไม่ได้เหรอต้องป้องกันตัว

ยืนอยู่บางทีบางทีสวยอะ

ไม่ให้จับเลยเรารัก ตัวตัวอย่างเงี้ยคุณแม่มาจับเราปิ้นปิ้นอย่างเงี้ยเราเตะเลยนะ ดัดจริตผู้ชายที่เรารักไม่ให้จับ ชอบชอบการไว้ตัว ให้เราไว้ตัว อ๋อผู้ชายที่รักกันนี่เขาต้องจับก้นเหรอ จริงๆไม่บางทีเขาคิดว่าเราแบบว่าเป็นแบบว่าเป็น

ไม่ใช่ของเล่นแล้วนะของจริง เช้าหนูต้องส่องกระจกนะลูก หน้าหนูมันหยาบกร้านมันไม่ได้ใสเหมือนสิ่งที่หล่อนจะแสดง สิ่งที่หล่อนแสดง
เมื่อกี้ยังเรียกลูกเจี๊ยบอยู่เลย คุณแม่แต่หน้าตามันไม่สามารถบ่งบอกคุณภาพจิตใจเรา

กลับมากับข่าวใส่ไข่นี่กำลังจะดูตั้งแต่ไทยรัฐนะฮะ

ไทยรัฐตั้งแต่ในไอจีเนี่ยก็มีข่าวนำเสนอข่าวนี้
ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงนะ
ว่าอยู่ดีคนนี่ไง
จอม จอมปลวกนี่
จอม ปลวก ถล่มทับดับเนี่ย หัก โค่น

ว่าเป็นอาถรรพ์หรืออุบัติเหตุ

ที่จริงผู้ช่วยสับเปลือต้องมีวิชาอยู่แล้ว
รับจ้างโค้นจอมปลวกถูกถล่มทับอนาถ
ท่ามกลางเสียงร่ำลือว่ามีเห็นเป็นคนนุ่งขาวห่มขาว
คือเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สิบห้าตุลาคม
เสียงร่ำลือถึงคำว่าอาถรรพ์
หรือบางคนก็บอกว่าเฮ้ยใช่อาถรรพ์เหรอหรือเป็นอุบัติเหตุ ฮะ

ของนายบุญมีรัตนาชัยเจริญอายุหกสิบเก้าปี
ผู้ช่วยสับปะเหลอวัดสะเกดเนี่ยนะฮะ
ได้รับจ้างว่าโอเคได้รับจ้างจากเจ้าของบ้านเนี่ย
ให้ไปทำการโค้นจอมปลวกที่บริเวณบ้านนางประยูนประทุมวัน
คุณประยูนเนี่ยอายุหกสิบแปดปี
อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง หมู่หก
ที่ตำบลชัยภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง

คือเอาง่ายแหละโค้นจอมปลวกที่จริงมันก็ง่ายเนอะ
แค่ทุบมันก็ออกแล้วนะแองจี้เนาะ

แต่จอมปลวกเนี่ยขนาดใหญ่กว้าง
เฉพาะความกว้างของจอมปลวกนี้สองเมตร
สูงเนี่ยสามเมตร

อยู่ดีเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไงว่าที่ทับคนแล้วก็ตาย

ทุกครั้งชาวบ้านแถวนั้นก็พูดว่าอะไรรู้ไหม

นุ่งขาวห่มขาวออกบริเวณจอมปลวกนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
จะเห็นกันว่ามีผู้หญิงหนุ่มขาวห่มขาวออกมาตลอด
คือเพื่อนผู้เสียชีวิตเนี่ยที่รับจ้างไปขุดจอมปลวกด้วยกัน
ที่ผ่านมาเนี่ยตนเองพร้อมกับนายบุญมีผู้เสียชีวิตเนี่ย
เงินที่ได้เท่าไหร่รู้ไหม

ค่าค่าโค้นเนี่ยเหรอ สามร้อยบาทก็คือโอเคละ
ก็คงคิดว่ามันคงไม่ได้ยากเย็นอะไรอยู่แล้ว
โดยที่ผ่านมานั้นตัวเองเนี่ยอาชีพก็ได้รับจ้างหักโค้นจอมปลวกมาโดยตลอด

เพราะว่าคนเราทุกวันนี้กลัวปวกกับกลัวบ้านบ้านโดนปวกกิน
ก็ต้องกลัวบ้านโดนปลวกกินมากกว่า

กระเป๋าแบรนด์เนมใบละแสนสองแสนโดนปลวกกินเรียบเลย

เขาบอกเขาได้รับมาสามร้อยบาท
ครั้งนี้จอมปลวกมีขนาดใหญ่มาก

ก็ทำพิธีบอกกล่าวเจ้าที่บอกกล่าวจอมปลวก
แต่นายบุญมีผู้เสียชีวิตนั้นก็พูดกันตรงนะ

โดยขนาดเกิดเหตุก็เหมือนกับปวดฉี่แหละก็ขอมาปัสสาวะ
ระหว่างที่ตัวเองเข้าห้องน้ำอยู่ก็ได้ยินเสียงหักโค้น
หันไปดูพบว่าเพื่อนโดนจอมปลวกทับ
ในที่สุดตัวเองก็เรียกกู้ภัยส่งโรงพยาบาลชายโย
แต่ในที่สุดก็ไปเสียชีวิตนะฮะในเวลาต่อมา
ความเชื่อของสับปะเหลอที่ขุดด้วยกันนะ
เขาเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุมากกว่า
ไม่ค่อยตัวเองไม่ค่อยเชื่อสิ่งลี้ลับ ฮะ
เพราะว่าทำการหักโค้นมาแล้วเนี่ยเอาจริงตัวเองก็ไป
โค้นจอมปลวกมาแล้วหลายต่อหลายที่

ทางด้านของนางสาวเอ่อ

คือนางสาวสุมารีแซ่บ่างเนี่ยอายุหกสิบสี่

โดยพี่ชายเนี่ยก็รับจ้างโค้นจอมปลวก

ก็โค้นมาแล้วหลายครั้งหลายสถานที่

ที่อยู่ดีมันจะพังทลายลงมาทับพี่ชายของตัวเองจนตาย
ลางบอกเหตุที่พี่ชายบอกขอเงินเป็นครั้งสุดท้าย
บอกว่าจะเอาเงินนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยว

มีรางบอกเหตุพี่ชายมาบอกขอเงินเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ไม่ น่าพูดคำ นี้นะ เออ บอกว่า จะนำ งำเงินไปกิน ก๋วยเตี๋ยว

ก็เพื่อไปเอาเงินสามร้อยบาทเนี่ย นะฮะอ่าฮะ

ตรงนี้มีเสียงร่ำลือว่าทางลูกเขยของนางประยูนนั้นน่ะ
ลูกเขยเจ้าของบ้านเคยเห็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวเนี่ย
ออกมายืนอยู่ที่จอมปลวกเป็นประจำอยู่แล้ว
เขาเห็นเป็นประจำถ้างั้นเจ้าของบ้านก็ทำเองนะสิ

คำว่าสามร้อยที่เขาบอกบางคนอาจจะคิดว่าสามร้อย
คือสามร้อยของอ่างทองก็ถือว่าเยอะแล้วถูกต้องไหมฮะ

เพราะว่าเห็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวเนี่ย

ทำให้มีความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับแต่อย่างไรก็ดีนะ
หลายคนเชื่อว่าเกิดจากอุบัติเหตุความประมาท

สิ่งที่นายบุญมีเนี่ยผู้ช่วยสับปะเลอโดนจอมปลวกทับ

ไม่ได้ทำพิธีอันเชิญเขาเรียกว่านางพญาปลวก

เขาบอกจะต้องเชิญอันเชิญรังนางพญาปวกออกมาก่อน

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณด้วย
แต่พี่เช้าว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุด้วย

แล้วอีกคนนึงเนี่ยขอพักไปเข้าห้องน้ำ

เขาก็เลยนั่งพักอยู่ตรงริมด้านนี้

มันอาจจะทำให้ล้มมาทับได้

ครับผมตรงนี้ต้องต้องหาความจริงให้ได้นะฮะจากจอมปลวกนะครับผมมานี่ดีกว่าฮะ
เป็นเรื่องราวของเลขเด็ดครับคุณผู้ชมครับ นะฮะที่บ้านดุงครับอุดรธานีนะครับผมนะฮะที่ไหน ค่ะ
เจ้าแม่นาคีครับเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดที่สิบเอ็ดคอหวยจับตาแห่เกรงเป็นเลขเด็ดครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานจากเกาะเจ้าแม่นาคีนะครับผมบ้านโพนสูงนะครับผมตำบลโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
เกาะนาคีดังกล่าวเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นที่กลางน้ำฝายท่ามะนาวนะครับห่างจากตัวเมืองบ้านดุงประมาณ เจ็ด กิโลเมตรที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
หากนักท่องเที่ยวที่ไหว้ปู่ศรีสุโธเนี่ยที่เกาะคำชโนธแล้ว
ขากลับสามารถแวะกราบไหว้เจ้าแม่นาคีได้
โดยนายยุทธชัยเนี่ยหลวงหลาดนะครับพ่อจ้ำ
ประจำอยู่บนเกาะเจ้าแม่นาคีที่คอยแนะนำนักท่องเที่ยว
นำพากล่าวไหว้กล่าวว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก ตุลาคม ตรงกับวันอังคารขึ้น เจ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด
ทางคณะกรรมการจะทำพิธีถวายเครื่องไหว้ให้กับเจ้าแม่นาคี
และจะทำการเปลี่ยนชุดเป็นสีขาวในช่วงเข้าพรรษาครับ
เจ้าแม่นาคีต้องใส่ชุดสีขาวเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าแม่นาคี
ทั้งนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนชุดที่ สิบเอ็ด
ให้กับเจ้าแม่นาคีสร้างความสนใจให้แก่นักบรรดาเสี่ยงโชคเป็นพิเศษ
พยายามตามหาหมายเลขหนึ่งหนึ่งครับ
ตามจำนวนชุดของเจ้าแม่นาคีแต่ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล

ใช่นะฮะตอนนี้หลายสำนักเนี่ยให้มาจะร้อยกว่าเลขแล้ว ครับผม

เขาบอกอายุทยาคนแห่กันไปเต็มเลย

ผู้ที่ขับรถผ่านไปมาก็นับกันตายไปเลยนะฮะ
ก็เห็นความแปลกประหลาดของต้นกล้วยก็เลยหยุดถ่ายรูป
เขาบอกว่ามันมีรวมกันหลายต้นเลยนะเป็นกอต้นกล้วยขนาดใหญ่
พบว่ามีอยู่สามต้นที่ออกเครือยาวมาก
ต้นเนี่ยนะคะแล้วก็มีอยู่ต้นหนึ่งที่ออกมายาวร่วมสองเมตร
ละพื้นเลยเนอะ มีหวีกล้วยจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยหวีโอ้โหมีเละๆด้วยนะ
แล้วก็แต่ละหวีเนี่ยก็มีเป็นนับสิบลูกก็รวมก็คือเฉลี่ยแล้วก็คือพันลูก
เครือยาวติดดินสร้างความฮือฮากับผู้พบเห็นอดใจไม่ได้
ต้องจอดแวะถ่ายภาพแล้วก็ส่งขึ้นสังคมออนไลน์
เพื่อหาคำตอบว่ามันพันอะไรกันมันมีหลายลายก็เลยเอาไปตีเลขอย่างแน่นอน
ตียังไงครับพี่เมียว มันเป็นพันธุ์ของเขาเหรอ

ใบมันก็คือกล้วยน้ำวาใช่ไหมท่านผู้ชมรู้จักป่ะ

ก็เฉพาะกลุ่มนี้ด้วยนะถูกต้อง
ไม่เคยเห็นเลยนะยาวถึงดินแล้วปักเป็นเสาเลยเนี่ยนะฮะ

บอกว่าขับรถมาชมวิวพร้อมครอบครัวผ่านไปผ่านไป
ทำไมต้นมันประหลาดก็เลยหยุดถ่ายรูป

และแน่นอนมีหลายคนก็ไปจุดทูบ

แล้วเอาไปเสี่ยงดวงการเสี่ยงทาย ทำไมอีกอะ ก็มีร้อยกว่าหวีแล้วก็พันกว่าลูก
คุณทานทิพย์ที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าอย่างไรก็ตาม

แองจี้จะต้องกินน้ำเปล่านะ มันจะได้ไม่ฟุ้งซ่านทำไมคะ
เอาคุณแม่จริง ๆ เนี่ยก็เมื่อกี้มีหนึ่งหนึ่ง ยาว ทำไมทำไมกินเกลือแร่ ยาว สอง เมตร
ในเลือดเราน้อยแล้ว มีร้อย ร้อยหวี หวีละสิบ

ลูก เนี่ยกล้วยก็บอกอยู่แล้วเก้านี่กอไก่กล้วยเก้าอืมที่เหลือก็ใส่เอง
ว่าจอมปลวกเลขจอมปลวกออก

ไม่ใช่เขาบอกอายุหกสิบเก้าตายไปแล้วก็ต้องลบหนึ่งเนาะ
นี่ยังไม่รวมบ้านที่ตัวเงินตัวทองเข้านะ
นะครับแล้วรวมไม่รวมเจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะฮะ

แม่นาคีสิบเอ็ดชุด ครับ

สารเพียงตาที่ติดแบงค์กาโม่ที่เราเคยนำเสนอที่บ้านฉางจังหวัดระยอง

ที่คนเอานำแบงค์กาโม่ใบละพันแบงค์ห้าร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบ
เต็มไปหมดไว้เต็มสารเพียงตาเนี่ย
คาดว่าเงินจำนวนจากแบงค์กาโม่เนี่ยก็ประมาณสักหมื่นบาท

ซึ่งน่าจะมีคนถูกหวยเนี่ยเขาบอกว่าเอามาแก้บนด้วยแบงค์กาโม
จนเป็นที่เรียกขำกันว่าสารเจ้าพ่อกาโม

รายการเรานั่นไงไหว้กันใหญ่เลยไหม
รายการเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วแหละที่เกิดที่บ้านฉางจังหวัดระยองเนี่ย
งานนี้ดูเหมือนว่าเจ้าพ่อกาโมดจะสร้างผลงานดีไว้เยอะ
เพราะล่าสุดเมื่อผู้สื่อข่าวเนี่ยได้เดินทางไปที่ศาลดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง
แต่พบว่าสารถูกลื้อยกลงมาวางไว้กับพื้นแล้วฮะ
หุ่นนางรำหุ่นปั้นเครื่องเส้นไหว้เนี่ย

กระทั่งมาตกเป็นข่าว

ทำให้เจ้ามือหวยเนี่ยพยายามจะจุดไฟเผามานานแล้วนะ

ไฟคือก็เหมือนแบบเผาป่าแล้วล่ะ

ถูกไฟไหม้เป็นเท่าถ่านกันเยอะแยะไปหมด

เมื่อคนรู้เรื่องอุ้ยเผาไฟใหม่เผา
คนก็เลยแห่มาขอกันใหญ่ ยิ่งเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์
คนก็แห่กันไปเมื่อสองสามงวดที่แล้ว

กลับไปก็กระจัดกระจายนี่ไงของเส้นวงเส้นไหว้กระจัดกระจาย

หุ่นปั้นเครื่องเส้นไห้กระจัดกระจายบริเวณรอบพื้นที่
ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นเจ้ามือของฝีมือของเจ้ามือหวยที่ไม่พอใจ
ที่คนมาขอทีไรแล้วก็เอาเลข ไปตี แล้วก็ถูก ถูกอะอะอะ
ในที่สุดเจ้ามือหวยไม่กลัวแล้วเจ้าพ่อกาโม่

เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ได้โชคจากเจ้าพ่อกาโม
ให้หาคนที่ต้องมาเฝ้านะฮะ
ยืนที่หน้าศาลเจ้าพ่อกาโมทุกวันนะครับ

เขาก็ตั้งเขามาตั้งหลายสิบปีถูกหวยสี่ห้างวด

เดี๋ยวมาดูกันว่ามิโลทำอะไรฮะ
ดาราเมืองไทยจะต้องแบบไปร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลก

แม่ม้าออนภาผู้รู้แฟชั่นไม่อยู่เนี่ยไม่รู้จะพูดยังไง

จากอะไรอะ ละครก็ไม่ค่อยเล่นหรือว่าหนังพ่อมาก จากหนัง
จากหนังแล้วก็มีละครที่ไปออนแอร์ต่างประเทศนะฮะแล้วก็มีละครจีนที่โอไปเล่น
เขาบอกมาเลเซียมาเลที่ดังจริง อ๋อเขาไปเล่นเป็นหนังละครจีนเหรอ ไปเล่นละครจีน
เหมือนอย่างอีป้องนวัดอย่างนี้ อีป้องนี่ดังมาก แล้วเวียดนามโอ้ก็ดังด้วยนะ
เออเวียดนามรู้แต่เวียดนามคือชอบอะไรชอบละครเวียดนามดูละครไทยแล้วไปพากย์ด้วยนะ
เพราะว่าโอ้เขาแบบมีความเป็นไทยที่เป็นหน้าฝรั่งแล้วต่างชาติก็จะชอบ
พวกเอเซีย ก็เหมือนเราก็ชอบหน้าลูกครึ่งกัน
ถูกต้องนะฮะ หล่อนิสัยดีด้วย แต่หน้ามันน่ารักอะ
รักไหม จริง รักมากน้องคนนี้น้องรักเลย
อีกเรื่องหนึ่งนะคะไปดูบ้านคุณปุ๋ยพรทิพย์นาคฮิรันกนกนะฮะ
ไม่อยู่บ้านนะ เห็นไปไหม
จัดงานวันเกิดให้ลูกชายสูงยาวหล่อมาก
ช้อนช้อนไซมอนอายุสิบห้าแล้วนะคะ
แล้วก็โซฟี่ไซมอนตอนนี้อายุเก้าขวบ
เป็นคุณแม่ใจดีมากแล้วก็เด็กแล้วก็เด็กๆนะรัก

ตอนนี้ก็แบบแฮปปี้กันหมดอะเนอะ

ล่าสุดลูกชายคนโตนะคะชอนไซมอนหนุ่มน้อยอายุสิบห้าเนี่ยนะคะ
ก็มีแก๊งเพื่อนในวัยเดียวกันจัดงานฉลองวันเกิด
คุณแม่ปุ๋ยก็บอกว่าอยากให้ลูกได้มาเลี้ยงที่บ้านนี่แหละ
ก็เลยเตรียมสถานที่สุดอลัง
แล้วก็เป็นบ้านพักตากอากาศสุดหรูที่เมืองมอนเตซิโต

ต้อนรับเพื่อนกว่าสิบห้าลูกชายกว่าสิบห้าคน
ดูนี่คือบ้านนะคะนี่คือบ้านไม่ใช่สวนสาธารณะ

มีแต่ฟุตบอลว่ายน้ำแล้วก็เปิดห้องให้พัก
แบบชิลบ่อยนอนรวมกัน
หลายคนก็เห็นคฤหัสก็เข้ามาเนี่ย

บ้านชายหาด เหรอ บ้านจริง ๆ ของเขาหลังใหญ่กว่านี้ ที่ที่เกิดใกล้ๆไฟไหม้ตอนนั้นนะ อ๋ออ๋อนี่บ้านใกล้ๆที่เป็นไฟไหม้ที่นางโพสต์ลงว่าเป็นวัวแบบ
ว่า นางเป็นห่วงคนอื่นด้วยนะแต่บ้านนางปลอดภัย รวยขนาดนี้ มีสปริงเกอร์ อันนี้อีกที่หนึ่ง โอเค
นี่เป็นบ้านพักตากอากาศไม่ใช่บ้านจริง บ้านเชิงเขาบ้าน
อะไรอย่างนี้ เออติด ปาก ถูกต้องนะฮะถ้าเป็น บ้านเราก็เหมือนอยู่เขาใหญ่

ถ่ายละครฉันชอบมากอากาศดีแล้ว
มาถึงเรื่องราวน่าปิติยินดีกันบ้างดีกว่า
ปีใหม่ครับน้ำตาปริ่มฮะป่าต๊อปครับ

เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อเวลา เก้านาฬิกานะครับผมป๋าต๊อบปริญญานะครับ
ได้เข้าพิธีบวชที่เสถียรธรรมสถานครับ
โดยพระเทพวรมุณีเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม
แล้วก็เจ้าคณะจังหวัดนครพนมนะครับพระอุปชา
แล้วก็สมเด็จพระสังฆราชแห่งประเทศภูทานนะครับ
ในประธานในพิธีพร้อมท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุด

เป็นพระครูพี่เลี้ยงด้านปีใหม่นะน้องปีใหม่แฟนสาวก็
และครอบครัวควรตระกูลเนี่ยได้เข้าร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา

สำหรับการบวชในครั้งนี้เนี่ยเป็นโครงการบวชพุทธศาวิกาศิลป์สิบ
เพื่อน้อมรำลึกเนื่องในวโรกาสวันครบรอบ สอง ปี
แห่งการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
และถวายเป็นพระราชกุศลแก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกร
บดินทรเทพยวรางกูล
เพื่อศึกษาปฏิบัติธรรมอย่างไม่มีกำหนดศึกด้วยฮะ
สาธุค่ะพี่ต๊อบ นั่นแหละ
พี่ต๊อปนี่มาเจอช่วงบั้นปลายชีวิตนะ

ใช่จากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าพี่ต๊อปทำจริงแบบนี้
จริงแล้วแบบเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอนุโมทนาด้วย

แล้วก็ที่สำคัญคือขอบคุณน้องปีใหม่ด้วย

มิ้งลวงโลกมิ้งโป๊แตกของเรา

ช่วงหน้ารู้แน่นอนว่าเข็ดหรือเปล่าสักครู่เดียวครับ

รับมีคุยกับสาวตามภาษาผู้ชาย
เรียกได้ว่ากลับมายืดอกได้เต็มที่ครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับน้องกัปตันนะฮะนักแสดงหนุ่มสุดฮอตเจ้าของ บทนะครับผม
เอิญในซีรีส์เลือดข้นคนจางตอนนี้นะครับ
ในลุคหนุ่มมาสนิ่งจิตใจอ่อนโยนที่มีแฟนเนี่ย
คอยติดตามให้กำลังใจทั้งในจอแล้วก็นอกจอนะครับ
โดยเจ้าตัวได้อัปเดตเรื่องชีวิตส่วน
ตัวว่าตอนนี้เนี่ยชีวิตปกติค่อนข้างน้อยนะครับผม
แต่สนุกได้ทำงานก็คือตอนนี้เวลาของตัวเองมีน้อยมาก

ถ้ามีเข้ามาเนี่ยค่อยศึกษาเรียนรู้กันไป
ตอนนี้ก็ตามภาษาผู้ชายนี่ฮะ
ตามภาษา ผู้ชาย มีคุยกันบ้างชอบศึกษาคนครับ เกาหลีมาก
ถามว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาต้องสแกนมากขึ้นไหม
ตรงนี้ มองว่า หากคน ที่คุยแล้วคลิกกันมากกว่า จมูกเก่านะมด ไลท์ จมูกไปถอยมาใหม่ นั่นน่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมว่าจมูกถอย ใหม่ อันนี้ก็จะ ทำเป็นนัก เดี๋ยวนี้ผู้ชายแต่งหน้าน้อยเออ เขียนหน้าเท่าฉันเลยอะ แต่งตาเท่าอีเจเลยอะ นี่ อันนี้ ไลฟ์
จมูกแบบโอ้โห ไล่เยอะไปไม่หรอกน้องเขาเหงื่อ อันนี้จมูกไล่เยอะไปไหม หรือเกาหลีเขาเป็นอย่างนี้เธอ อันนี้ไว้ถ่ายรูปอะเธอ แล้วพอเจอแสงอย่างนี้ก็เลย
มัน drop ไปหน่อยป่ะ ไม่ไม่แสงมันไม่ช่วยไง มันเป็นแสงมันเป็นแสงแบบแสงโหดอะ แสงแข็ง แต่ ไฟไหม้นะ แต่หน้าเขา โกรยเนาะสวย

สลับกันนิดเดียวความหมายกระชากมากเลย

ไปดูหุ่นแซ่บของกะแตสุภักษร
ซึ่งคลอดลูกคนที่สองแล้วไม่กี่วัน

กระแตมันเป็นคนที่อ้วนด้วยนะเมื่อก่อนเป็นคนทรงอวบ เป็นคนทรงอวบ สวย

คุณขาหุ่นกลับมาแบบนี้ได้อย่างไร

ลูกชายคือน้องเจ้าคุณไปด้วยตุ๊กตี๊ดถึงสี่เดือนนะฮะ
พาลูกทั้งสองไปทำกิจกรรมอย่างสนุกสนาน

ขอยกตำแหน่งให้เธอเป็นคุณแม่หุ่นแซ่บประจำปีค่ะ

กลุ่มนี้เนาะนางกู้หุ่นเร็วกันเนอะ ดูดิ

นี่คือลูกตุ๊กยังไม่คลานเลยมั้ง

มันจะลองปล่อยตัวสิผัวไปมีเมียน้อยอีกก็เป็นข่าวอีกเออ โอ้ยต้องไปดู

ออกกำลังกายโชว์ตามโรงเรียนลูกแล้ว

ว่างและรวย

มีไหมคะ ลาลาลาครับ
พรุ่งนี้ขอให้รวยถ้าไม่รวยอีกสิบห้าวันว่ากันใหม่
สวัสดีฮะ สวัสดีครับ